ประเด็นร้อนในชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์เรื่องนี้ก็ร้อนไม่แพ้อากาศนะคะ
โดยเฉพาะ ร็อกเกอร์เสกเนี่ยนะคะก็มีเรื่องมีราวอีกแล้วนะคะ
ที่บอกว่ากระทืบสาวธอมเสกรับแค้นโดนด่าแม่
แล้วก็มีการมาพูดคุยเจรจาแล้วแหละแล้วก็ยอมรับว่าทำจริงนะคะ
ซึ่งคนที่ทำนั้นก็เป็นลูกน้องของอดีตภรรยานะคะ
ตอนนี้อาการบาดเจ็บสาหัสแล้วคุณเสกก็ยอมรับเลยว่าทำจริง
แล้วก็สมควรที่จะทำแบบนั้นด้วยนะคะ
หลังจากที่อดีตภรรยาคุณการวิภากรนี่นะคะออกมาโพสต์ภาพร็อกเกอร์
ขณะที่ทำร้ายร่างกายลูกน้องคนสนิทต่อหน้าน้องกวาง
ซึ่งเป็นลูกสาวแท้แล้วก็ข้อความวิงวอน
ขอให้กฎหมายเอาผิดอดีตสามีหัวรุนแรง
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกวันที่สิบสี่เมษายนนะคะ
ทางด้านเสกเองก็ขอชี้แจงด้วยการตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่บ้านพักย่านวัชรพล
แล้วก็ยอมรับว่าก่อเหตุรุนแรงจริง
เนื่องจากโกรธแค้นที่ถูกคู่กรณีด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ลามไปถึงแม่บังเกิดเกล้า
ซึ่งยืนยันว่าขณะที่เกาะเหตุนั้นมีสติสัมปัชญะครบถ้วนดี
หลังจากนี้ก็ยินดีรับบทลงโทษตามกฎหมายตามระเบียบด้วย
ฟังเสียงคุณเสกหน่อยค่ะ ผมไปเจอผมก็เลยซัดเลยทันที อันนี้ก็ไม่มีการปฏิเสธนะครับ ผมเตะแน่นอน ผมมีสติดีครับ ผมกำลังจะไปเล่นคอนเสิร์ต ผมมีสติดี ผมคิดว่าลูกผมเข้าใจได้อยู่ แล้วถ้าเป็นความรุนแรงก็ผมว่ากับ
คนนี้ไม่น่าไม่น่ารุนแรงมากก็เพราะลูกห้ามถึงโดนแค่นั้น นะครับนี่เห็นเห็นกับลูกนะ ผมไม่ได้พยายามฆ่าเขาผมแค่ไปสั่งสอนให้เขารู้ว่าคนแบบอย่างอย่างเงี้ยไปทำคนอื่นไม่ได้นะ
คราวหน้าถ้าไม่มีลูกนี่จะหนักกว่านี้จะบอกให้

เดี๋ยวผมก็ไปหาตำรวจก็เสียค่าปรับ
จะไปขึ้นโรงขึ้นศาลก็ไม่เป็นไรผมไปบ่อยมาก
ผมไม่ได้หวั่นเกรงอะไรอะ ไม่มีการหวั่นเกรงอะไรทั้งสิ้น
ผมรู้สึกว่าเวลาเกิดเรื่องแบบนี้ทีไรเนี่ยมัน
คนอื่นผมไม่ได้แคร์อะไรหรอกผมไม่สนใจอะไรเลยด้วย
ผมเนี่ยจบไปนานแล้วผมไม่เคยไปทำอะไรเขาหรอก นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาเองต้องเป็นคนต้องจบ
ด้านอดีตภรรยานะคะการวิพากรก็ได้โพสต์ภาพลูกน้องคนสนิทค่ะ
แล้วก็มีข้อความอัปเดตอาการด้วยนะคะ
บอกว่าให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วเมื่อเช้านี้
เจ็บสาหัสเลยต้องรบกวนให้ตำรวจมาสอบที่โรงพยาบาล
อย่างกระอักกระอ่วนอย่างกระอักกระอ่วนกว่าจะพูดได้แต่ละคำ
หวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย
บุคคลนี้เป็นอันตรายต่อประชาชนมาก

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่า
อันนี้คุณเสกบอกนะคะบอกว่าอดีตภรรยาเนี่ย
โพสต์ว่าคุณเสกเป็นหนี้หกแสนบาท

ไม่ได้เป็นหนี้ใครผมไม่เคยลำบากเรื่องเงิน

ถ้าใครมาโพสต์เป็นโพสต์ด่าต่อว่า

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณเสกได้ออกมาแถลงข่าว
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเป็นเรื่องการด่าทอคุณแม่กันหรือเปล่า
เรื่องนี้ทางฝั่งอดีตภรรยาออกมาบอกว่า
คุณเสกคิดว่าคุณบีเป็นแอดมินเพจแอนตี้
แล้วก็แอดมินเพจนี้เนี่ยเคยกล่าวถึงแม่ของคุณเสก
แล้วก็อดีตภรรยาบอกว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าแอดมินเป็นใคร

แล้วก็บอกว่ายังไงก็ยืนยันว่าทางคุณบีเนี่ยไม่เคยด่าว่าแม่ของคุณเสก
อันนี้เป็นฝากฝั่งที่อดีตภรรยาออกมาพูด

หลายคนก็บอกว่าคุณเสกทำร้ายร่างกายผู้หญิง
คุณเสกก็บอกว่าเจ้าตัวที่เป็นคู่กรณี

อันนี้ก็เป็นมุมมองความเห็นของคุณเสกนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีผู้กำกับสนราชพร้าว
บอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานผลการตรวจของแพทย์

เพื่อที่จะเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ